สวัสดีครับแปดนาฬิกาสิบนาทีนะครับมาตรวจสอบสภาพอากาศพร้อมๆกันในช่วงของรู้ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์ครับ
เช้าวันนี้หลายพื้นที่อากาศเย็นสบายเลยทีเดียวนะครับมีบางจุดบางพื้นที่ที่ต้องย้ำเตือนกันหน่อยเพราะว่าวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
แต่ก่อนที่เราจะมาตรวจสอบสภาพอากาศในเมืองของเรานั้นมาติดตามสถานการณ์ของไต้ฝุ่นเมกีครับ
ซึ่งเมื่อวานนี้ได้เคลื่อนที่ขึ้นฝั่งบริเวณเกาะไต้หวันสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างเลยทีเดียวนะครับ
มีรายงานผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สี่ คนบาดเจ็บกว่า สองร้อยห้าสิบ คน
นอกจากนี้ยังมีรายงานนะครับว่าประชาชนกว่า สองจุดเก้า ล้านคนเนี่ยนะครับอยู่ในภาวะที่ไม่มีกระแสไฟฟ้าใช้
ภาพเหตุการณ์เป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปชมภาพความรุนแรงของพายุลูกนี้ที่ได้เคลื่อนตัวขึ้นฝั่งนะครับ
ซึ่งถือว่าเป็นพายุที่มีความรุนแรงสามารถที่จะไต่ระดับความเร็วลมไปถึงหนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
เมื่อวานนี้ได้เคลื่อนที่แล้วก็พัฒนาความระลมอย่างต่อเนื่อง
มีการคาดการณ์นะครับว่าพายุลูกนี้นั้นจะสามารถที่จะเคลื่อนตัวต่อไปโดยจุดหมายปลายทางพายุลูกนี้เนี่ยนะครับ
ก็จะเคลื่อนที่ขึ้นฝั่งบริเวณมณฑลฝูเจียนประเทศจีนครับ
นี่คือภาพความเร็วลมของพายุลูกนี้นะครับขณะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งที่เกาะไต้หวันเมื่อวานนี้นะครับ
โดยพายุลูกนี้ได้พัดผ่านเกาะไต้หวันด้วยความเร็วลมสูงสุดอย่างที่บอกไปนะครับ
กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ทำให้เกิดฝนตกอย่างหนัก
นอกจากนี้เองกระแสลมที่แรงเนี่ยนะครับได้พัดต้นไม้ป้ายโฆษณาเสาไฟฟ้าหักโค่นเสียหาย
ทำให้ประชาชนกว่า สองจุดเก้า ล้านคนไม่มีกระแสไฟฟ้าใช้
โดยศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินของไต้หวันเปิดเผยว่า
จากเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยนะครับมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สี่ คน บาดเจ็บ สองร้อยห้าสิบ คน
ประชาชนกว่าอีก หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย คนต้องอพยพไปอยู่ที่ปลอดภัย
ในส่วนของระบบขนส่งสาธารณะในกรุงไทเป
ได้มีการประกาศงดให้บริการชั่วคราวต่อเนื่องหลายเส้นทางในวันนี้
รถไฟใต้ดินรถบัตรโดยสารเช่นเดียวกับเที่ยวบินระหว่างประเทศ
ที่มีการประกาศยกเลิกเที่ยวบินนับร้อยเที่ยว
เนื่องจากสภาพอากาศยังคงเลวร้าย
ขณะที่สำนักงานอุตุนิยมวิทยาของประเทศจีนรายงานนะครับว่า
ทางการจีนแผ่นดินใหญ่กำลังเตรียมพร้อมรับมือกับไต้ฝุ่นลูกนี้
ที่จะพัดเข้าสู่บริเวณมณฑลฝูเจียน
ซึ่งอยู่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศจีนในวันนี้นะครับ

สถานการณ์ล่าสุดของพายุไต้ฝุ่นลูกนี้เป็นอย่างไร

รูปร่างหน้าตาของพายุลูกนี้เนี่ยนะครับ

ความระลมสูงสุดใกล้จุดศูนย์กลางณขณะนี้ลดระดับความระลงอย่างต่อเนื่อง
ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
และตอนนี้เองได้เคลื่อนที่ขึ้นฝั่งที่บริเวณมณฑลฝูเจี้ยนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
มีการคาดการณ์ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปก็จะสามารถอ่อนกำลังความระลมอย่างต่อเนื่องครับ
จนกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำในวันพฤหัสบดีช่วงตีหนึ่ง
อิทธิพลของพายุลูกนี้ก็จะทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นต้องเจอฝนตกหนักลมแรง
รวมไปถึงมีน้ำท่วมในหลายพื้นที่
ดังนั้นใครที่จะเดินทางไปบริเวณดังกล่าวทั้งไต้หวันเองทั้งบนทนฝูเจี้ยนเอง
ต้องตรวจสอบสภาพอากาศรวมไปถึงติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดด้วยนะครับ
พายุลูกนี้นะครับจะสังเกตว่าไม่ได้มีทิศทางเคลื่อนที่เข้าสู่เมืองไทยของเราโดยตรงนะครับ
แต่ก็จะมีบทบาทสำคัญต่อการเปลี่ยนแปลงกระแสลมในเมืองไทยของเรานะครับ
โดยจากความรุนแรงของพายุลูกนี้เนี่ยนะครับก็ได้มีการดูดเอามรสุมตะวันตกเฉียงใต้
ซึ่งเป็นมรสุมฤดูฝนเข้าสู่จุดศูนย์กลางของพายุลูกนี้นะครับ
จึงทำให้ตอนนี้มรสุมฤดูฝนนั้นมีกำลังแรงขึ้น
ส่งผลกระทบแน่นอนนะครับต่อจุดที่เป็นแนวปะทะของกระแสลม
ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ทะเลอันดามันนะครับ
ฝั่งอันดามันตั้งแต่บริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
พื้นที่เหล่านี้เองในวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักตกเยอะเป็นพิเศษ

นี่คือภาพการคำนวณปริมาณน้ำฝนที่จะเทลงมาสะสมภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้นะครับ
สีเขียวเป็นบริเวณที่คาดการณ์ว่าฝนจะตกเยอะเป็นพิเศษ
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกอาจจะต้องระวังหน่อยนะครับ
เพราะว่าจะมีลักษณะเป็นสีเหลืองสีแดงปรากฏอยู่
ก็หมายความว่าอาจจะตกหนักตกนานจนอาจจะทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติอื่นตามมาได้นะครับ
นอกจากนี้เองเนี่ยนะครับความรุนแรงของกระแสลมที่แรงขึ้นณขณะ
นี้ก็ทำให้คลื่นทั้งฝั่งอ่าวไทยทั้งฝั่งอันดามัน

นี่คือสถานการณ์มรสุมที่แรงขึ้นนะ

นะครับนอกจากนี้เองวันนี้นะครับพบการเปลี่ยนแปลงอีกหนึ่งอย่างเกิดขึ้นก็
ก็คือความหนาวเย็นจากบริเวณทางตอนบนของประเทศจีน

อยากให้คุณผู้ชมสังเกตพื้นที่สีน้ำเงินตรงนี้

อุณหภูมิต่ำกว่าศูนย์องศา

จะสังเกตว่าพื้นที่สีฟ้าเนี่ยนะครับ
ค่อยมีการแผลลงมาปกกลุ่มบริเวณทางตอนล่างของประเทศจีน

ช่วงเช้าวันศุกร์จะสังเกตว่า
บริเวณที่มีสีฟ้าก็คืออุณหภูมิต่ำกว่าลบต่ำกว่าศูนย์องศาเซลเซียตเนี่ยนะครับ
แตะบริเวณทางตอนล่างของประเทศจีน
แบบนี้เองก็จะทำให้บริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ตามยอดดอยยอดภูนั้นมีอากาศหนาวถึงมีอากาศหนาวเกิดขึ้นนะครับ

อกจากนี้เองยังมีการดันให้ร่องฝน

ให้มาปกคลุมบริเวณตอนกลางของประเทศ

บริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคใต้ตอนบน

ฝนจะตกชุกตกหนักมากยิ่งขึ้น
ดังนั้นวางแผนการใช้ชีวิตด้วยนะครับ
มาปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับ

โอกาสการเกิดฝนร้อยละแปดสิบของพื้นที่

และที่สำคัญเป็นฝนฟ้าขนองด้วยนะครับ
ช่วงเวลาที่มีโอกาสตกหลังจากนี้เป็นต้นไป
ก็คือช่วงตั้งแต่สี่โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ
ช่วงบ่ายเที่ยงก็จะเริ่มมีการกระจายตัวบางจุดบางพื้นที่
แต่ว่าช่วงเย็นนี้อาจจะต้องระวังหน่อย
เพราะว่าเป็นฝนฟ้าขนองที่อาจจะมาพร้อมกับฟ้าร้องฟ้าผ่า

คงจะต้องวางแผนการใช้ชีวิต
วางแผนการขับขี่รถใช้รถใช้ถนนด้วยนะครับ
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศที่เกิดขึ้นตลอดทั้งวันนี้นะครับ

ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป